พระพุทธปฏิมาปางลีลานั้นกรมสมเด็จดำรงราชานุภาพกล่าวไว้ว่า
เมื่อแรกสร้างขึ้นในประเทศไทยน่าจะเรียกว่าพระเจ้าจงกรม
ตามคติฝ่ายอรัญวาศีที่เน้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
พระพุทธปฏิมาลีลาสมัยสุโขทัยที่สำคัญได้แก่
พระพุทธปฏิมาลีลาสี่องค์ที่สมเด็จเจ้าพระยาสารผาสุมเจ้าเมืองน่าน
ส่งสร้างในปีพุทธศักราช
คู่หนึ่งอยู่ในพระวิหารวัดพญาภู
ส่วนอีกคู่หนึ่งอยู่ในวัดพระธาตุช้างค้ำ
พระพุทธปฏิมาลีลาทั้งสี่
มีพระอังสะกว้าง

พระกรและพระชงเรียว
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน